ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ประกาศรายชื่อนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่จำนวน สามสิบเอ็ด คนนะครับ
เข้าเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อมที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศสถือเป็นรายการใหญ่ในปีนี้นะครับ
แข่งขันระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นก็คือในปีนี้นั่นเองนะครับ
ก็สำหรับชมหน้าค่าตานะครับของนักฟุตบอลหญิงที่ติดเข้ามาในทีมชุดนี้จำนวน สามสิบเอ็ด คนนะครับ
เอาหลักเลยแล้วกันนะครับผู้รักษาประตูก็มีวรพรบุญสิงห์แล้วก็มีสุกัญญาชอเจริญยิ่ง
กองหลังก็มีนัฐกาลชินวงนะครับสุนิสาสร้างไทยสงพิสมัยสอนใสครับ
กลางนะครับนำมาโดยพิกุลเขื่อนเพชรศิลาวันอินตะมีและจันเพ็ญศรีเสริมครับ
กองหน้านะครับก็แน่นอนครับมีคนนี้ครับธนิการแดงดาน้องสาวของธิรสินแดงดานะครับ
แล้วก็มีกาญจนาสังเงินตัวจี๊ดเลยครับคนนี้แล้วก็คนนี้ด้วยสุชาวดีนินธรรมรงค์นะครับหรือว่ามิรันดานั่นเองครับ